ผู้หญิงคนนี้กระโดดตึกลงมาจากชั้นสี่
เธอไม่ได้จะคิดฆ่าตัวตาย
แต่ถ้าเธอไม่โดดเธอตายแน่

ทั้งแผลที่เธอตกมากระแทก แล้วก็โดนซ้อม

ก็ใช่ไง ใช่ไงแล้วสภาพเธอ ดูสิคะ น่วมมาก ตาปิดตาปูด แทบจะไม่ต่างกันเลยนะถ้าอย่างเงี้ย โอ้โ ฮ โอ้โฮ ครับ
หน้านี่โอ้โหบวมแล้วก็มีรอยช้ำตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลย
ถึงบอกไงถ้าฉันไม่โดดฉันตาย

ต่อให้โดดแล้วฉันตายฉันยังยอมตาย
ไม่อยากแบบตายคามือคาเท้าของผัวค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเองนี่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็เห็นแผลฟกช้ำเต็มไปหมดไหม
โดดลงมาจากชั้นสี่อาคารห้องพักที่ปฐุมธานีค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาส่วนคลิปที่เอาให้ดูเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เกิดจากการกระโดดตึกนะ
แต่เกิดจากการโดนซ้อมโอ้โห หน้าตาเนื้อตัวของเธอเต็มไปหมดเลยอะ
ตานี่คือเส้นเลือดฝอยในตาแตกเลยนะคะ
มีที่ห้องโอ้ดูปากบวม
เนี่ยโอ้โหเจอแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้โดนเหล็กจัดฟันเกี่ยวนะ
แต่คงโดนตบโดนชกดูที่แขนสิ
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ที่ตามเนื้อตามตัวตามหน้าตามตานะ
แต่ว่าคราบเลือดที่ผนังอยู่ที่ห้องพักก็มี
ร่องรอยการต่อสู้โอ้โหดอมอันนี้มันจ้ำช้ำมาก ไปอะ โอ้โ ฮ
ตัวเธอบอกเลยนะว่าเธอต้องผ่าตัดกระดูกขาแล้วก็แผ่นหลัง
เพราะกระโดดจากชั้นสี่ลงมากระแทกต้นไม้
ตอนนั้นน่ะนายจัสอายุอายุสิบเก้าปีเป็นแฟนหนุ่มนะโอ้โหซ้อมทำร้ายร่างกายเธอ
รู้จักกันได้ยังไงอะรู้จักผ่านแอปหาคู่ค่ะตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
ทีนี้พอรู้จักกันปั๊บก็คบหากันมาอยู่ด้วยกัน
แล้วจับได้ไงอ้าว ฝั่งผู้ชายไม่ได้คบฉันคนเดียวนี่
เธอไปคบผู้หญิงคนอื่นด้วยนี่ พอถามผู้ชายไปโดนซ้อมเลยค่ะ อ่า
และไอ้วันที่เกิดเหตุโดนหนักจนทนไม่ไหวยอมกระโดดตึกหนีตาย
หนูขอแบบไหว้แบบให้พอแบบว่าแบบไม่ไหวแล้วนะแบบ
จะแบบไม่ไหวแล้วมันหนักไป
แล้วเหมือนแบบว่าหนูก็ลุกแบบไปส่องกระจก
แล้วหนูก็เห็นแบบว่าตามันเริ่มแบบช้ำเริ่มแบบที่จะปิดแล้วอะ
เหมือนแบบมันจะหนักกว่าทุกครั้งหน้าก็แบบบวมไปหมดเลย
เพราะมันใช้ของแข็งแบบทำอย่างนี้
ท่านบอกว่ามึงทำตัวเองนะมึงไม่ต้องมาแบบ
อันนู้นอันนี้อันนั้นนะเพราะว่ามึงเป็นคนทำตัวเอง

มีตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรที่ปฐุมธานีมาตรวจสอบ
คือลูกสาวก็ให้การถึงสาเหตุที่กระโดดอาคารจนได้รับบาดเจ็บใช่ป่ะ
แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับคดีไม่คืบเลยพี่เบิร์ต
เพราะว่าเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ
เธอตกลงมาจากตึกเองตกมาจากชั้นสี่เอง

ก็ใช่ไงทั้งที่เธอบอกว่าฉันกระโดดลงมา
เพราะว่าฉันโดนซ้อมไงฉันต้องหนีตายไง
แม่บอกด้วยนะความสัมพันธ์ของลูกแม่กับแฟนนุ่ม
โอ้โหจริงแม่ก็ไม่เห็นด้วยหรอก
แม่ก็ค้านมาตลอดแหละเพราะว่ามาเจอลูกทีไรนะ

ก็แม่ครับผมแค่เล่นกันแรงไปหน่อย
คือเมากัญชาไงเมากัญชาแล้วก็เล่นแรงไปหน่อย
ลูกแม่นี่เนื้อตัวเขียวจ้ำเขียวจ้ำแม่ก็กลัว
ลัวว่าต่อให้จะเล่นแรงไปหน่อย

กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุไม่ดีกับลูกสาว

ล่าสุดนะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่

ค่ะเพราะว่าเรารู้มาไงว่านายจัสพักอยู่เนี่ยแถวนี้
ปรากฏว่าพอไปพอไปถึงนะไม่เจอหรอกตัวในจัสอะ
แล้วถือว่าเป็นเด็กเกเรอยู่ในซอยนี้
แต่ว่า แม้ว่าในจัสเนี่ยจะหนีไปเนี่ยนะ
ยังมีการส่งแชทมา
ส่งมาหาผู้หญิงด้วย ส่งมาขอโทษเหรอหรืออะไร

ทีนี้ตำรวจก็เลยรับเรื่องสอบสวนเอาไว้
เดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมต้องเร่งตามหาตัวในจัส
ดูดูเลือดที่มันเปื้อนอยู่ที่ชุดของผู้หญิง
ขอให้ตามจับตัวมาได้เร็วนะคะ
แล้วก็จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะ ครับ